นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งสถานที่นะคะที่ผู้สื่อข่าวของเราจะพาไปดูกัน
จังหวัดลบบุรีค่ะมีการจัดงานลอยกระทงย้อนยุคจอมพลปพิบูลสงคราม
อย่างยิ่งใหญ่เลยนะคะมีการแห่ขบวนช้างขบวนม้าด้วย
แล้วก็ที่สำคัญมีการแต่งกายย้อนยุคแบบสวยงามมากเลย
ตามคุณอรพันธ์ขันทองคำไปเลยค่ะ
ที่เห็นแต่งตัวจัดเต็มแบบนี้นะคะเพราะว่าวันนี้ค่ะดิฉันมาร่วมงานเทศกาลลอยกระทงย้อนยุค
จอมพลปพิบูลสงครามที่จังหวัดลบบุรีนะคะและด้านหลังตรงนี้นะคะ
นี่คือบริเวณอนุสาวรีศรีสุริโยไทยซึ่งเป็นสถานที่ที่จะใช้ลอยกระทงในค่ำคืนนี้
ส่วนช่วงเช้าวันนี้นะคะแม้ว่าจะยังไม่มีกิจกรรมให้เห็น
แต่ว่าเราจะเห็นว่าบริเวณโดยรอบค่ะมีการจัดตกแต่งสถานที่อย่างสวยงาม
ซึ่งปีนี้นะคะเทศบาลเมืองลบบุรีก็ได้จัดงานขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ
โดยคาดว่าวันนี้นะคะจะมีประชาชนรวมไปถึงนักท่องเที่ยวเนี่ย
เข้ามาร่วมงานเทศกาลลอยกระทงย้อนยุคประมาณนับหมื่นคนนะคะ
จึงได้มีการจัดเตรียมสถานที่รวมไปถึงการแสดงดนตรีต่าง
แสงสีเสียงเรียกว่าจัดเต็มมาก
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่านนายกเทศมนตรีเมืองลบบุรีกันค่ะ
คือเมื่อก่อนเนี่ยลอยกระทงของลบบุรีเนี่ย
ไม่เคยอยู่ในสระบบไม่เคยอยู่เปรียบเทียบเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
ไม่เคยอยู่ติดอันดับกับเขา
แต่เมื่อปีที่แล้วไม่ใช่ปีที่แล้วปีก่อน
ทีเดียวเราจัดงานยิ่งใหญ่ทีเดียว
พอประกาศออกมาจากการคำนวณปริมาณคนมาเที่ยว
เราขึ้นไปอยู่ทีเดียวขึ้นอยู่อันดับหกของประเทศเลยนะครับ
เราแซงภูเขาทองไปไม่น่าเชื่อ
เขามาคำนวณแล้วก็ประมาณการ
คนที่มาเที่ยวให้ความสนใจกับประเพณีย้อนยุคจอมพลป.

คือจัดอะไรก็แล้วแต่เราไม่เคยเก็บตังค์
ให้คนมาร่วมงานแล้วเขามีความสุข
อันนี้เป็นการคืนความสุขให้ประชาชนด้วย
เพราะฉะนั้นก็ขอให้พี่น้องประชาชนเที่ยวอย่างมีความสุข
สนุกกับการขาดหายไปนานพอสมควร
ตรงนี้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง
สำหรับพี่น้องประชาชนที่ร่วมแรงร่วมใจกันแต่งตัวย้อนยุคท่านเห็นอย่างนี้ก็

เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นเอกลักษณ์ของคนจังหวัดลบบุรี
นะครับก็เช่นเดิม
คุณผู้ชมจะเห็นว่านี่นะคะก็คือหนึ่งในขบวนที่ใช้แห่เมื่อวานนี้
ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะมีขบวนแห่กว่า ยี่สิบห้า ขบวน
แต่ละขบวนสวยงามทั้งนั้นเลยค่ะ
แต่ไม่เป็นไรนะคะถึงแม้ว่างานจะเกิดขึ้นเมื่อวาน
แต่ว่าวันนี้เราได้เก็บบรรยากาศมาฝากไปติดตามพร้อมกันค่ะ
ขบวนแห่กระทงทั้ง ยี่สิบห้า ขบวนจากหน่วยงานและชุมชนต่าง
ในอำเภอเมืองลบบุรีเคลื่อนไปตามถนนสรศักดิ์
เขตเทศบาลเมืองลบบุรีอย่างสวยงามยิ่งใหญ่

เป็นหนุ่มสาวยุคจอมพลปพิบูลสงคราม
นี่เป็นเอกลักษณ์งานลอยกระทงจอมพลปพิบูลสงคราม
ของจังหวัดลบบุรีที่จัดขึ้นติดต่อกันนานกว่า สามสิบ ปีแล้ว
และที่ดึงดูดความสนใจประชาชนทั้งสองฝั่งถนน
คือขบวนแห่กระทงจากมหาวิทยาลัยราชพัฒน์เทพสตรี

โดยเฉพาะขบวนทรงพระเจริญเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิราลงกรบดินทรเทพยวรางกูล
และขบวนฝากพระแม่คงคาบูชาพ่อหลวง
ที่นำราชรสมาประกอบขบวนน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ เก้า
อีกหนึ่งไฮไลท์ของแต่ละขบวนคือกระทงยักษ์ที่ร่วมกันประดิษฐ์ขึ้นอย่างประนีตเพื่อเข้าร่วมการประกวด
เน้นการใช้วัสดุธรรมชาติอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม

หนึ่งเลยต้องเป็นกระทงที่ประดิษฐ์จากวัสดุธรรมชาตินะคะ
สองก็คือเรามองว่าในเรื่องของการลอยกระทงเนี่ยเราขอคำมาพระแม่คงคา
สิ่งที่มีความเกี่ยวข้องก็คืออันแรกเลยก็คือเราเราทำกระทงถ้าเราสังเกตดูก็คือจะเป็นรูปของพญานาค
เพราะว่าพญานาคท่านดูแลรักษาเรื่องแม่น้ำลำคลองนะคะ
เราก็จะให้ใช้พญานาคเป็นสื่อค่ะ
แล้วก็ทงใหญ่คือทำเพื่อขึ้นมาเพื่อบูชาพระแม่คงคาของเราค่ะ
ส่วนนี้เป็นกระทงยักษ์จากสามชุมชนในอำเภอเมืองที่ลงมือลงแรงร่วมกันคิดและประดิษฐ์ขึ้น
โดยนำเมล็ดข้าว กระดาษ เชือกฟาง เป็นวัสดุสร้างสรรค์ ภายใต้คอนเซปต์ สวยงามบนความพอเพียง
แต่นี้มันมีเวลาน้อยประมาณสามอาทิตย์เองเราก็เลยระดมทั้งหมดมีสามชุมชนที่ช่วยกันทำนะฮะ
ก็มีชุมชนไปรษณีย์เป็นตัวหลัก แล้วก็ชุมชนวัดกองสายบัว ชุมชนอุตุนิยมวิทยาสามชุมชนร่วมกัน นะฮะ
ก็แนวความคิดก็ช่วยกันคิดคิดออกมาเป็นแนวความคิด ว่าจะใช้แบบใดดีก็นึกถึง ในหลวงรัชกาลที่เก้านะฮะคือนำเอาเศรษฐกิจพอเพียงมาประกอบ ใช้ในการทำกระทงครั้งนี้ นะฮะ ก็มีส่วนประกอบหลายๆอย่างนะฮะมี กระดาษแล้วก็ใช้ข้าวเปลือก เป็นส่วนประดับ มีจะมีข้าวเปลือกแล้วก็
ข้าวเหนียว แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะฮะเม็ดสีม่วงๆ ขณะที่ช่วงค่ำมีกิจกรรมต่างๆ ทั้งการแสดงของนักเรียนเทศบาลเมืองลพบุรี การประกวดหนูน้อยนพมาศ ท่ามกลางผู้เข้าร่วมงานนับหมื่นคน นับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่นอกจากจะอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามแล้ว ยัง
ที่สำคัญหากใครจะมานะคะอย่าลืมแต่งกายจัดเต็มแบบนี้ด้วยนะคะ
และนี่ก็คือบรรยากาศจากจังหวัดลบบุรีค่ะ